หลังจากนี้แนวทางของเราจะทำยังไงต่อหลังจากนี้ครับ
หมายถึงว่าหลังจากวันนี้ใช่ไหม ครับวันวันนี้ฮะ
ค่ะก็วันนี้ในเบื้องต้นเลยนะคะก็เรารอรับหนังสือเอ่อ
เรารอตัวแทนจากรัฐบาลค่ะที่จะออกมารับหนังสือลาออก
แล้วก็ข้อเรียกร้องของทางผู้ชุมนุมค่ะ ข้อเรียกร้องหลักหลักที่เรายื่นไปให้กับรัฐบาล
มีอะไรบ้าง เอ่อเรายืนยันนะคะว่าข้อเรียกร้องของเราเนี่ย
สามข้อยังเหมือนเดิมนะคะข้อแรกคือพลเอกประยุทธ์ลาออก
ข้อที่สองก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับของประชาชน
สสรมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยคือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
การจัดวางตำแหน่งแห่งผลของสถาบันกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาเอ่อ
ให้ตัวสถาบันกษัตริย์เนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูลค่ะ
วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมที่เราเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล วันนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
มองว่าเราประสบความสำเร็จแล้วค่ะในทุกทุกก้าวของการเคลื่อนไหวของเอ่อ
ราษฎรนะคะเราประสบความสำเร็จเราได้แนวร่วมนะคะที่เอ่อ
ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวกับเราเราได้แนวร่วมที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกเรามากขึ้น
และที่สำคัญเลยคือข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของเรานะคะ ถูกเปล่งเสียงออกไปทั่วแผ่นดินค่ะ
หลังจากนี้วันพรุ่งนี้วันต่อไปถ้าหากรัฐบาลไม่ทำตามข้อเรียกร้องของเราเราทำยังไงต่อครับ
หลังจากนี้ค่ะเรายังยืนยันนะคะว่าก็หากพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธนะคะการลาออกหรือการไม่รับข้อเสนอข้อเรียกร้องของเราในเรื่องของการลาออกนะคะ
ก็เราก็จะขยับขยับขยายเอ่อ movement ตัวเคลื่อนไหวของเราต่อค่ะ ก็คงจะเดินหน้าต่อไปค่ะ
เรายังยืนยันว่าข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของเรานะคะจะต้องเกิดขึ้นจะไม่มีการลดเพดานการเคลื่อนไหวเราจะไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ถ้าการเจรจาดังกล่าวเนี่ยพยายามเป็นการเจรจาเพื่อลดเพดานการเคลื่อนไหวก็ไม่ต้องโทรมาไม่ต้องคุยกันค่ะ
แต่ถ้าการเจรจานั้นเนี่ยวางอยู่บนพื้นฐานที่คุณแสดงความจริงใจด้วยการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
แล้วการันตีนะคะว่าจะมีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เกิดขึ้นเรามาคุยกันได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่คือนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วแกนนำกลุ่มแนวร่วมที่มาเคลื่อนไหวในวันนี้
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้นางสาวชนทิชาบอกนะครับว่าจะมีการอ่านแถลงการ
ทางนายกไม่รับข้อเสนอจะมีการยกระดับการชุมนุมเกิดขึ้น
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหน้าทำเนียบรัฐบาลครับ ครับขอบคุณครับคุณ ภูริพัฒน์ครับก็ถ้าฟังจากแกนนำของกลุ่มราษฎรหกสามชนทิชาแจ้งเร็วเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็คือข้อเรียกร้องทั้งหมดต้องได้รับการตอบสนอง จะไม่เจรจาอะไรนะฮะ สิ่งที่เขาได้เรียกร้องเอาไว้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม